ก็จะมีข่าวคราวบ่อยครั้งกับเรื่องของการทุจริตการสอบ
ไม่ว่าเป็นวงการตำรวจหรือว่าการสอบรับราชการนะครับ
ล่าสุดมีการสอบครูผู้ช่วยกรทม.

เพื่อเป็นการป้องกันการทุจริตการสอบจากแก๊งมิจฉาชีพ
ตำรวจเขามีการวางมาตรการเป็นการล้อมคอกไว้ก่อนคือการตัดสัญญาณสื่อสารทั้งหมดเลยนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็กลายเป็นกระแสข่าวในโซเชียล
เพราะว่ามีการไปโพสต์ข้อความระบุว่า
รถเก่งและรถกระบะกว่า ยี่สิบ คันที่นำไปจอดภายในศูนย์ประชุมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่รังสิตเนี่ย
ซึ่งมีการจัดสอบครูผู้ช่วยกรทมกันอยู่
ไม่สามารถจะกดรีโมทสัญญาณเปิดปิดรถได้นะครับ
สุดท้ายก็มีการประสานงานไปยังตำรวจเข้าไปตรวจสอบข้อที่จริงในเรื่องนี้ว่า

จากการตรวจสอบของตำรวจพบว่ามีการตัดสัญญาณการสื่อสารจริง
เพื่อเป็นการป้องกันเรื่องของการทุจริตการสอบครู
วันนี้มีการจัดสอบจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน คน
แต่ยืนยันนะครับว่าการตัดสัญญาณไม่มีผลกระทบกับเรื่องของเครื่องยนต์และรีโมทของรถยนต์นั่นเองนะครับ สำนักงานศึกษากทมโดยได้รับ
ญาตจากกสทช ตัดเพื่อป้องกันการทุจริตโดยทำการตัดเป็นช่วง ๆถูกครับไม่ และไม่มีผลกระทบต่อเครื่องยนต์ ในการสอบครั้งนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าครับผมถ้าเกิดว่ามีการตัดสัญญาณอย่างนี้เนี่ยนะ
ในบริเวณลานจอดรถเนี่ยทางเจ้าหน้าที่มี จะดูแลยังไงครับในเบื้องต้น
เบื้องต้นก็มีการประชาสัมพันธ์ครับ
จากทางประชาชนมาตามเสียงตามสายจากทางกองการสอบนะครับที่จัดสอบ
แล้วก็มีเจ้าที่สายตรวจ แล้วก็ในเครื่องแบบแล้วก็นอกเครื่องแบบ
เจ้าที่จราจร ปสี่ป้องกันเหตุ ในลานจอดรถในธรรมศาสตร์
โดยตำรวจภูทรครองหลวงครับได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
เจ้าหน้าที่สายตรวจแล้วก็ตำรวจจราจรนะครับ
อำนวยความสะดวกรวมทั้งป้องกันแก๊งมิจฉาชีพต่าง
อาจจะฉวยโอกาสไปก่อเหตุในช่วงนี้ได้นะครับ

ก็เกิดขึ้นมาแล้วไม่งั้นก็ต้องไปเรื่องของการ

อันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นด้วยนะครับ